เรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าทัวร์จีนกันบ้างคุณผู้ชมนะครับมีชาวบ้านในหมู่บ้านจัดสรรตัวเมืองเชียงใหม่ออกมาระบายปัญหาผ่านทางเว็บไซต์ชื่อดังนะฮะเขาบอกว่าเขาพบกลุ่มทัวร์จีนหลายกลุ่มคุณผู้ชมเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านของพวกเขานะครับเกรงว่าจะเป็นพวกไกด์เถื่อนไกด์ผีมีการรับลูกทัวร์เองจัดแพ็กเกจเองแล้วก็เข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน
งานของรัฐเข้าไปตรวจสอบด้วยครับ จากกรณี Facebook ที่ใช้ชื่อว่าแฉเชียงใหม่ครับมีการนำลิงก์จากเว็บไซต์พันทิปเป็นข้อความระบุว่ามีเพื่อนบ้านหมู่บ้านจัดสรรในตัวเมืองเชียงใหม่ต่อเติมบ้านเพื่อรับลูกค้าทัวร์จีนที่จะมีทัวร์ลงกรุ๊ปละประมาณ สี่ถึงสิบ คนเปลี่ยนหน้ากันตลอดทั้งสัปดาห์ครับซึ่งในเนื้อหาก็มีการระบายถึงผลกระทบโดยเฉพาะความเดือดร้อนในการส่งเสียงดังรบกวนผู้ที่อยู่อาศัยข้างเคียง
นะครับโดยเรื่องดังกล่าวนั้นมีการสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันภายในห้อง แล้วก็มีการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง ซึ่งบางข้อความก็ระบุว่าพบคนจีนไปเช่าบ้านแบบระยะยาว แล้วก็มีการตั้งตัวเป็นไกด์ผี คือนำลูกค้าชาวจีนเนี่ยไปพักในหมู่บ้าน แล้วก็จัดแพ็กเกจทัวร์รวมราคาที่พักแล้ว ก็พาไปเที่ยวด้วยตัวเอง
เวลาไปเที่ยวก็เหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนทั่วไปนะครับจึงต้องการให้ภาครัฐนั้นหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
โดยไกด์เถื่อนที่อาจจะเป็นคนจีนที่อยู่ในเมืองไทย
แล้วก็ชำนาญเส้นทางแล้วก็ใช้ช่องทางนี้เข้าไปทำตัวเป็นไกด์นำเที่ยวซะเองครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้อาจทำให้การท่องเที่ยวของไทยไม่ได้มาตรฐาน

โดยกังวลว่าอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ครับ